กลับมาดูเรื่องนี้กันคุณผู้ชมคะกรณีที่เด็กหญิงอายุ สิบเอ็ด ขวบถูกชาย
ที่อยู่ระแวกบ้านนี่แหละค่ะลวงขึ้นรถเก๋ง
แล้วก็ลักพาตัวหายไปวันเต็มค่ะ
ตำรวจตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะติดตามช่วยเหลือมาได้แล้วนะคะ
เหตุอยู่ค่ะว่าเขาลักพาตัวเด็กหญิงไปทำไม นี่คือเมื่อช่วงเมื่อวานนี้เนี่ย อืม
เพจนี้ค่ะปักทงชัยสามศูนย์สี่เนี่ยได้โพสต์แจ้งเด็กหายค่ะ
เป็นเด็กเป็นญาติกันนามสมมุติของน้องสองคนนี้ก็คือน้องแมวกับน้องมดนะคะ
อายุสิบเอ็ดขวบถูกลักพาตัวจากบ้านพักที่อำเภอปักทงชัย

คนที่ลักพาไปก็คือนายสุรศักดิ์โชสูงเนิน
เขาเรียกกันว่านายเหี่ยวนะคะอายุสี่สิบสองปี

ตำรวจหน่วยงานต่างช่วยกันนะ
พยายามตามหาพยายามติดตามตัวผู้ก่อเหตุคนนี้
จนกระทั่งเช้ามืดวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเด็กหญิงแมวนั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างกลับมาที่บ้าน
กลับมาคนเดียวแล้วก็บอกว่านายสุรศักดิ์เนี่ยพาไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
แต่ไม่ได้ทำร้ายใดนะคะมีเพียงนั่งดื่มเบียร์คนเดียว
ส่วนน้องมดยังอยู่ที่ห้องพักค่ะ ล่าสุดตำรวจสภปักธงชัย
ก็สามารถควบคุมตัวนายสุรศักดิ์ได้พร้อมกับรถยนต์นะคะ
ควบคุมตัวได้ที่บ้านพักแห่งหนึ่งที่สามแยกบ้านพันธุ์อำเภอเมืองปักทงชัย
นี่แหละค่ะอำเภอปักทงชัยนะคะก็ช่วยเหลือน้องมดที่อยู่อีกคนนึง
ช่วยมาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็นำตัวไปสอบสวนนะคะ
น้าสาวของเด็กหญิงเนี่ยบอกว่าทั้งน้องมดน้องแมวอยู่กับยาย
แล้วที่ผ่านมานายสุรศักดิ์ก็วนเวียนมาที่บ้านอยู่บ่อย
วันเกิดเหตุเนี่ยบอกว่าจะไปซื้ออาหารมาทำกับข้าวกินที่บ้าน
ก็ไม่คิดว่าจะพาหลานทั้งสองคนไปด้วยค่ะ
แล้วไปสองคนว่าปล่อยมาก่อนคนนึง
ปล่อยมาก่อนคนนึงเมื่อตอนตอนที่ห้าออกจากห้องมา
แล้วก็เอาน้องน่ะเรียกวินมอไซค์ให้น้องให้น้องนั่งวินมาคนเดียว

จากหน้าหน้าซอยโรงแรมค่ะไม่ได้ทำอะไร
แต่ผู้ชายก็คือกินเหล้าแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเด็กสองคน
ตอนที่อยู่ด้วยกันสามคนนะคะไม่ ไม่ได้ทำอะไร ค่ะ

แต่พอเราโทรติดต่อกลับไปคือติดต่อไม่ได้
พอเปิดเครื่องเสร็จพอเราโทรไปเขาก็ตัดสายทิ้งแล้วก็ปิดเครื่องไปเลย

ภูมิกับการตำรวจภูธรปักธงชัยเนี่ยนะคะ บอกว่า
เด็กทั้งสองคนยืนยันว่าไม่ได้ถูกทำร้าย
แต่ว่าตำรวจเขาไปค้นตัวนายสุรศักดิ์ปรากฏว่าเจอยาบ้าจำนวนหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
แล้วตรวจร่างกายก็เจอสารเสพติดด้วย
เบื้องต้นก็ดำเนินคดีข้อหาครอบครองยาเสพติดและพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
แล้วก็ประสานสหวิชาชีพมาสอบปากคำเด็กหญิงทั้งสองคนที่ถูกพาตัวไป
ถ้าพบความผิดเพิ่มเติมก็เตรียมดำเนินคดีกับนายสุรศักดิ์ค่ะ